ส่วนเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้ก็ยังเป็นคำถามอยู่ค่ะ
เหตุการณ์ที่ตำรวจไปจับบ่อนการพนันที่อยู่ชั้นใต้ดินของอาคารหรูกลางกรุงค่ะ
ซอยรัชดานะคะซอยรัชดาสิบแปดนะคะ
แล้วปรากฏว่าตรงจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่มีตู้แดงของตำรวจอยู่ด้วย
จับนักพนันได้เยอะทีเดียวนะคะห้าสิบคนด้วยกัน
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะผู้ต้องหาที่อยู่ในนี้เกือบห้าสิบคนค่ะครับ
เนี่ยค่ะผู้ต้องหาที่ตำรวจไปจับได้อย่างที่ดิฉันได้แจ้งไว้ตอนแรกก็คือเกือบห้าสิบคน
ตำรวจสนสุธิศาลเนี่ยทยอยเอาตัวขึ้นรถไปฝากขังศาลแขวงพระนครเหนือเมื่อช่วงสายของวันนี้นะคะ
คือทุกคนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนักข่าวก็พยายามจะถามไม่มีใครที่จะตอบนะคะ
ทุกคนถูกจับกลุ่มในคดีลักลอบเล่นการพนันตั้งแต่วันตีสองของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ห้องนี้เนี่ยนะคะเปิดเป็นบ่อนบาคาร่าลักษณะกาซิโนขนาดย่อมเลยค่ะ
ผู้ต้องหาที่ถูกส่งฝากขังเนี่ยเป็นผู้ชาย สามสิบสาม คนนะคะเป็นหญิง สิบห้า คน รวม แปดสิบแปด คน
ใน แปดสิบแปด คนเนี่ยมีทั้งคนไทยมีทั้งคนต่างชาติ เป็นคนไทย สิบสี่ คน คนจีน ยี่สิบสอง คน พม่า สิบสี่ และมาเลเซีย สอง คนค่ะ
ในส่วนชั้นจับกลุ่มเนี่ยควบคุมตัวได้ห้าสิบสองคนแต่ประกันตัวแล้วสี่คน เงินที่ตำรวจไปยึดมาได้เนี่ยสี่ล้านสามแสนกว่าบาท นะคะอืม ครับ
แล้วก็ยังมีอุปกรณ์การเล่นพนันอีกหลายรายการทีเดียวเป็นคาสิโนย่อมๆเลยค่ะอยู่ชั้นใต้ดินกลางเมืองเลยค่ะ
ทีมข่าววันนี้ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุค่ะก็จะพบว่านี่ค่ะทีมข่าวเราไปนะคะเป็นอาคารสำนักงานให้เช่าค่ะ
ก็จะมีพนักงานหลายบริษัทเดินเข้าออกอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าเป็นเหมือนกับตึกออฟฟิศ
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าอาคารแห่งนี้มีตู้แดง
นี่ ใช่คือถ้ามีตู้แดงก็แสดงว่าตำรวจก็จะต้องมาตลอดเวลา นี่
ก็ต้องมาตรวจมา เซ็นแล้วก็ เอากระดาษรายงานว่าเหตุการณ์ปกติเซ็นชื่อ อ่า ใช่
ใช่เหมือนกับเป็นลักษณะเป็นแจ้งข้อมูลเบาะแสอะไรแบบนี้นะคะ
ต้องมีลายเซ็นสายตรวจโรงพักที่มาตรวจอยู่ทุกวัน
โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะตู้แดงตรงนี้ก็เลยเป็นคำถามว่าเอาตรวจยังไงทำไมไม่รู้

ปรากฏว่าพบกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่นะคะ
ตรงทางเข้าเนี่ยเป็นประตูสองชั้นแต่ว่าเปิดได้แค่ประตูบานนอก
แล้วก็พบกล่องวิทยุสื่อสารมีอุปกรณ์ไหว้เจ้ามีขนมไหว้เจ้านะคะ
แต่ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือว่า
มีเอกสารแจ้งยกเลิกการเช่า
ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนหรือวันนี้ค่ะ
นี่มีอุปกรณ์สื่อสารเรียบร้อยเลย
แจ้งยกเลิกการเช่าลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
แต่ลงวันที่เขียนไว้เมื่อหนึ่งมกราคมปีหกสอง
ไปถามชาวบ้านนะคะที่ใกล้อาคาร
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าระแคะระคายอยู่แล้วล่ะ
ว่าตรงนี้เป็นบ่อนมาระยะหนึ่งแล้ว
เพราะว่าเขาสังเกตว่ามีคนเดินเข้าเดินออก
มีทั้งคนไทยมีทั้งต่างชาติมีทั้งต่างด้าว

มีตอนที่ไปรับส่ง ไปที่หอพัก
เขาก็คุยกันว่าเมื่อคืนลูกค้าเยอะ

คือพนักงานก็คือคนที่ทำงานในบ่อนใช่ครับ
ใช่เขาคุยกับเพื่อนเขาเพราะว่ามันพอเลิกงาน
ก็จะซ้อนวินมอเตอร์ไซค์ไปที่พักกัน
แต่บางคนเขาก็คุยบางคนเขาก็ไม่คุย
แล้วบางทีก็มีทั้งคนไทยแล้วก็มีคนต่างด้าวด้วย
เนี่ยค่ะก็เรียกว่าเป็นบ่อนขนาดย่อม
ตั้งอยู่กลางกรุงนะคะอยู่ในพื้นที่ที่ตำรวจเนี่ย

คือมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าประเด็นนี้ค่ะ
มันก็จะต้องโดนตรวจสอบทั้งนักพนันเอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
ปรากฏว่าวันนี้ค่ะมีคนแสดงตัวบอก
ข้าพเจ้านี่แหละเป็นคนแจ้งเบาะแสเอง
คนคนนั้นก็คือประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

บอกว่าเนี่ยเป็นการชี้เป้าเป็นการแจ้งเบาะแสจากตนเองนะคะ
ต้องการเอาคืนที่ตำรวจบกนสองกลั่นแกล้ง
ตนถูกดำเนินคดีก่อนหน้านี้

ยังมีพื้นที่เปิดบ่อนการพนันอีกแห่งด้วยค่ะ

เราได้มีการประสานชุดจับกลุ่มนะ

ส่งที่สนสุทธิฝังอ่าสุทธิสาร

มีบ่อนผลโยธินอยู่ซอยเสนาสองนะครับ
บริเวณสามแยกสวัยนะ

อันนี้เป็นภาพบ่อนนะครับ

บ่อนการพนันอ่าอันนี้เป็นภาพบ่อนนะครับ
ต่อไปก็เป็นบ่อนของ ตลาดถนอมมิตรนะครับปาร์ค

อันนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของบกนสองนะครับนะ
และนอกจากนี้ก็ยังมีบ่อนพหลในซอยเสือใหญ่ นะครับ

โคคามก็มีบ่อนซอยรามอินทรายี่สิบสี่นะครับ
โอ้โหชี้เป้าอีกหลายที่เลยค่ะ
อยู่ในพื้นที่บกนสอง นะคะ ครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยันบอก
ไม่มีการปกปิดผลการจับกลุ่มบ่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะ
แต่ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เพราะว่านี่เป็นการปฏิบัติการร่วมกันระหว่าง หนึ่งเก้าหนึ่ง กับตำรวจบกนสองค่ะ
ล่าสุดสั่งมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ท้องที่ที่รับผิดชอบนั้นละเลยหรือเปล่า

บ่อนแห่งนี้มีข้อมูลว่าเป็นของผู้ลงทุนชาวจีน

หลังจากที่ปิดทำการมาก่อนหน้านี้
แล้วก็มีชื่อเขามีชื่อเรียกในวงการ ว่า
เขาเรียกกันว่าหมาเกาะเมืองไทย โอ้โห

ถ้ามีตำรวจจากสังกัดอื่นนอกพื้นที่มาจับเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรให้เห็นบ้างล่ะนะครับ